เพราะว่าเรามีการประกาศพื้นที่สีแดงเข้ม
เพิ่มจาก สิบสาม จังหวัดกลายเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีเมื่อคืนนี้

กรุงเทพมนครก็ถือว่ามีการออกคำสั่งเพิ่มเติม
นอกเหนือจากตามพรกรฉุกเฉิน
เพราะว่าเราก็ดูว่าแต่ละจังหวัด
เขาจะมีคำสั่งอะไรออกเพิ่มเติมนะครับ
ก็ต้องศึกษาคำสั่งของจังหวัดเขาด้วย
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้มีการออกประกาศ

ในการสั่งปิดสารที่เป็นการชั่วคราว

เพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม
ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะครับ
โดยผ่อนคลายให้ร้านอาหารตามห้างสรรพสินค้า

สามารถเปิดขายได้ถึงสองทุ่ม
แต่อันนี้แต่นะคุณนะ

ก็เป็นคำสั่งที่ซ้อนอยู่ในพรกรฉุกเฉินเหมือนกัน

คือเขาบอกว่าร้านในห้างร้านอาหารในห้างนะ

ห้ามขายแก่ผู้บริโภคโดยตรง

จำนวนหลายคนซึ่งมีผลบังคับใช้
ก็ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
แล้วก็ให้ห้างจัดทำระบบการคัดกรอง

ก่อนเข้าไปภายในอาคารจัดลำดับคิว

สำหรับรอคิวมีบริเวณพักคอย
มีการเว้นระยะห่างหรือว่านั่งและยืน
ที่เหมาะสมด้วยเราเห็นภาพในห้าง

จัดที่นั่งอย่างกับนักเรียนมาเรียนหนังสือ

นะครับทีมข่าวของเราก็ลงไป
สำรวจยังห้างต่างในพื้นที่กรุงเทพ

ร้านตอนนี้กลับมาเปิดได้เพียงเจ็ดสิบสองร้าน
เนื่องจากที่เหลือเขาบอกยังเตรียมตัวไม่ทันนะครับ
ส่วนร้านที่เปิดได้ก็จะมีพนักงานประจำร้าน

เพื่อเปิดขายอาหารและเครื่องดื่มในเวลา สิบ โมงนะครับ

เพราะว่าเพิ่งจะได้ข่าว ทีนี้เขาบอกเขาเตรียมตัวไม่ทันเขาขอเลื่อนหน่อย คือมีพนักงานนะมาจัดนะคุณจัดความสะอาดเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ยังไม่เปิดขอเลื่อน เป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยเปิด นะครับพนักงานบอกว่าตลอด อ๋อเลื่อนไปวันไหนคะ อ๋อ อ๋อ
ที่ผ่านมาร้านในห้างปิดไปนะฮะไปขายของนอกข้างนอกแทนคุณ
ดีใจนะตอนนี้ที่ร้านกลับมาขายในห้างได้อีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าหากไม่ได้ทำงานพวกเขาก็ไม่มีรายได้

ต้องเช่าห้องอยู่ถ้าหยุดไปนะ
ไม่มีเงินไม่มีทองแน่นอนนะฮะ
ขณะที่พนักงานร้านเครื่องดื่มอีกร้านหนึ่งบอกว่าโอ้โห
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะมีการเปิดขาย
ในร้านในห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับ
ช่วงปิดไปก่อนหน้านั้นสองสัปดาห์ที่มีการประกาศ

ก็ไปขายข้างนอกเช่นเดียวกันนะครับ
แต่รอบนี้ร้านกลับมาเปิดแล้ว

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีภาพที่แชร์กันในโลกโซเชียลไง
ว่าคือพอมันไม่ให้ลูกค้าอย่างเราไปซื้อเอง

อาจารย์เขาแชร์มาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าคนเขาจะต้องใช้วิธีแบบนี้

แต่เข้าไปซื้อเองเพราะว่าบางคนไปห้างแล้วไงคุณ

ทั้งที่ร้านอาหารมันอยู่ตรงหน้าฉันแล้ว

เพื่อให้คนสวมแล้วไปซื้ออาหารที่หน้าร้านในห้างไหม
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อย่างทางร้านเขาก็บอกนะ
บอกว่าเนี่ยพอกลับมาเปิดได้แล้วปั๊บ
เพราะเขาต้องตรวจสอบคำสั่งซื้อผ่านทางแอปพลิเคชันนั้นไง
ใช่เราไม่มีนี่เหรอที่เขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเนอะ

ยอดสั่งซื้อคงจะมีมากขึ้นนะ
เพราะว่าคนรอมาหลายวันนะครับ
แต่อาจจะต้องทำใจที่ต้องใช้เวลานานในการรออาหาร

ของพี่อาจจะช้าหน่อยขอให้ลูกค้าเข้าใจ
ถูกต้องค่ะแล้วก็กรณีเรื่องของ

เพราะว่าการสั่งซื้ออาหารมันต้องทำผ่านแอปไง
ถ้าเกิดมันไม่มีคำสั่งในแอปเนี่ยมันจะไปสั่งซื้อได้ยังไง
เสื้อเนี่ยนะเสื้อที่ผมใส่เนี่ยมันไปซื้อตามร้านภายนอก
มันอุ๊ยไม่ได้หรอก
เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าแค่ใส่เสื้อแล้วจะไปรับอาหารได้ไม่ได้
ใช่ ค่ะ ต้องมี คำสั่งผ่านแอปนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยละกันนะคะ
ก็อาจจะช้ากว่าเดิมนิดหน่อยเวลา
เพราะถ้าขึ้นไปเอาเองมันมันขึ้นไปเอาแล้วมันรอเร็ว

บางทีร้านเขาจะรอออเดอร์หลายหลายเจ้าแล้วค่อยลงมาทีเดียว ถ้าแบบว่าอย่างนี้ไปจะประชดเลยว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยซื้อเสื้อไรเดอร์อย่างเงี้ยมาสั่งอาหารเลยดีกว่าอย่างเงี้ย มันไม่ได้ครับเหมือน ระบบ
มันไม่มีชื่อก็ ไม่ได้ต้องสมัคร เออเนี่ยนะไม่ได้นะฮะก็ปล่อยให้รายเดอร์ตัวจริงเขาทำงานไปแล้วกันนะครับ ต้องสมัครนะถ้าเกิดว่า

ใช่ค่ะทีนี้ดูที่ชนบุรีกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าชนบุรีก็ถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสีแดงเข้มนะคะ
ซึ่งผู้ว่ามีคำสั่งให้ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มตามห้าง
มันมีลักษณะคล้ายกันเปิดขายได้ถึงสองทุ่ม
อันนี้ก็คือก็เหมือนกันเลยค่ะเพื่อเป็นการลดการติดต่อ
ระหว่างคนซื้อคนขายหลายคนนะคะ
ก็เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง
สรุปก็คือที่ชนบุรีนี่คือก็เหมือนกับในกรุงเทพนะคะ
เรื่องของการไปซื้ออาหารที่ร้านในห้าง
โคราชนะฮะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ใหม่นะ
ที่มีการประกาศแล้วก็ยกระดับว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม
แล้วก็ต้องควบคุมสูงสุดเหมือนกันนะครับ
ที่โคราชเองทางผู้ว่าราชการจังหวัด

ก็เวลาสามทุ่มถึงตีสี่ห้างเองศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอร์
หรือว่าสารประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายการเปิด
เฉพาะแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตแผนกเวชภัณฑ
และพื้นที่บริการฉีดวัคซีนหรือบริการทางการแพทย์

ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มในห้างเปิดได้ถึง ยี่สิบ นาฬิกา
ร้านสะดวกซื้อตลาดสดเปิดได้ถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ

จัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เท่านั้น

แล้วก็งดกิจกรรมรวมกลุ่มห้าคนขึ้นไป
ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะครับ
ทำให้เราก็ไปสำรวจตรวจสอบห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ สาม แห่งของโคราชนะ
เขาก็เปิดเฉพาะบางจุดที่ได้รับการอนุญาตเท่านั้น

ขายสินค้านำผ้ามาคลุมปิดไว้
ส่วนร้านค้าร้านอาหารก็ช่วงแรกก็คงปิดก่อน

เตรียมระบบอะไรกันไม่ทันก็ต้องปรับตัวต่อไปนะครับ